สวัสดีครับหลังจากที่ผ่านมาหลายวันสำหรับสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝนตกหนักคลื่นลมแรง
หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวก็จะค่อยๆทุเลาลงนะครับเช่นเดียวกับสถานการณ์ความหนาวเย็นในบริเวณทางตอนบนก็จะค่อยๆอุ่นขึ้นแน่นอนครับ
ตอนนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เป็นสัญญาณที่จะเจอกันในหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางแถวๆทะเลก็จะเริ่มมีหมอกหนาปกคลุมนะครับการเดินเรือการเดินรถก็คงต้องเพิ่มความระมัดระวังหน่อยคุณผู้ชมครับ
ของประเทศไทยหลังจากนี้ครับเมฆก็จะเพิ่มมากขึ้นในบริเวณตอนกลางนะครับ
เพราะว่าความชื้นเข้ามามากขึ้นมาดูการเปรียบเทียบกันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
นี่คือตัวพายุตัวสำคัญนะครับที่ดูดทั้งลมหนาวดูดทั้งฝน
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทย
เมื่อวานนี้นะครับไปดูภาพต่อไปนะครับก็ยังคงแรงต่อเนื่อง
แม้ว่าพายุนั้นจะค่อยสลายตัวลง
สำหรับวันนี้นะครับก็พบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
กระแสลมนั้นเริ่มอ่อนกำลังลงตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะค่อยสงบลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
พรุ่งนี้ก็สามารถที่จะออกเดินเรือได้ในบางพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางตอนบนหน่อย
ส่วนบริเวณทางตอนล่างยังคงมีบางจุด
พื้นที่ที่ยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
นี่คือภาพเปรียบเทียบตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
กับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ
ม่วงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือจุดที่มีคลื่นแรงนะครับ
ถ้าหากไปดูภาพต่อไปก็จะพบว่าจะค่อยหายไปนะครับ

ทีนี้เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ฝนกันหน่อยนะครับ

นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ถึงแม้ว่าลมจะเบาลงแต่ว่าฝนนั้นสีเขียว
สังเกตว่ายังคงมีการเคลื่อนตัวพาดผ่าน
บริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นจุดที่เจอกับน้ำท่วมยังคงต้องเฝ้าระวัง
เพราะว่า น้ำฝนที่ตกมาเพิ่มเติมอาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดี